อะดูกันต่ออีกเรื่องนึงนะคะเมาเหมือนกันเลยค่ะ
คราวนี้เป็นญาติกันด้วยนะนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วของคุณมองหน้าของดิฉันพูดจาไม่เข้าหู ค่ะ
กินเหล้ากันไปมาพูดไปมันไม่เข้าหูถึงยังไงลงไม้ลงมือกันเลย
อีกฝ่ายทำท่าเหมือนจะสู้ไม่ไหวค่ะควักมีดที่พกมาด้วย
ก็ไม่รู้พกมากินเหล้าทำไมเหมือนกันฟันเข้าไปที่แขนของอีกฝ่ายนึง
เย็บไปสี่ยี่สิบกว่าเข็มเลยนะคะแล้วคนที่ก่อเหตุด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
อายุอนามไม่น้อยแล้วนะห้าสิบเข้าไปแล้วนะคะ
ก่อนกินเหล้าก็รักกันดีค่ะ หลังจากนั้นเท่านั้นแหละค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจริงจริงตำรวจสพพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ได้รับแจ้งเหตุนี้มาแล้วค่ะว่ามีคนทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกัน
จนได้รับบาดเจ็บที่บ้านหนองจิกในตำบลโบดนะคะก็รีบไปตรวจสอบ
ก็เจอเนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บนายนิพนธ์นิสัยค้าอายุสี่สิบแปดปี
โดนมีดฟันทั้งที่ศีรษะแล้วก็ที่แขนนะคะตอนที่ตำรวจเจอนี่นะ
เขานั่งอยู่ในสภาพเลือดอาบตัวเลยค่ะอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองนี่แหละ
ญาติญาติก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซะก่อน คนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
นายน้อยนาแพงอายุสี่สิบแปดปีเมาแอเลยนะคะ
ข้างตัวเนี่ยมีมีดพระยาวห้าสิบเซนติเมตรเปื้อนเลือดวางอยู่ด้วย
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวน ไปสอบถามคนเจ็บก่อนนายนิพนธ์
เมื่อสักครู่เนี่ยที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ย เขาบอกก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขากับนายน้อยเนี่ยนั่งดื่มเหล้าด้วยกันอยู่หน้าบ้าน
พอเมาได้ที่อยู่นายน้อยก็เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่รู้เรื่องที่ว่าคือไม่เข้าหูนี่แหละ
เลยมีปากเสียงกันลงไม้ลงมือกัน
นายนิพนธ์เนี่ยชกเข้าไปที่หน้าของนายน้อยทีนึง
นายน้อยดูท่าจะสู้ไม่ได้ก็เลยควักมีดที่พกมาด้วยเนี่ย
ฟันเข้าไปที่หัวแล้วก็ที่แขนเย็บไปยี่สิบห้าเข็มเนี่ยค่ะ
ที่นี่ผมกลับไปบ้านบอกว่าเสียอารมณ์ไม่ทำแล้วงาน
ที่นี่ผมกลับไปบ้านผมก็ไปนั่ง
ไปเอามีดมาเลยทีนี้เขาไปเอามีดมา
เขาไปเอามีดมากับมากระนำผมเลย

เมื่อวานนี้เอามะพร้าวไปขายครับ
มะพร้าว ครับที่นี่เพราะว่า ผมมีให้ตังค์เขา
แต่ว่าผมซื้อเราให้สองขวด ครับ ของเงินกับหมด
ขาคนขึ้นได้ ครับ ที่นี่ เขาเลยเขียนให้ผม เขาไปขวางบันผมตั้งแต่ตีสี่
ตอนเช้าผมไปถักรุ่นมัน

ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันหรอก

นี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นญาติกัน
กันไหม อ๋อ ผมกินยา ฉันไม่ได้กินเหล้าเขากินเหล้าขโมยแต่ของเขาไปขาย อืมของของใครที่ขโมยเนี่ย ที่เขาขโมยของเนี่ยเป็นของของใคร ฮะ
ขโมยของ เออทุกวัน ขโมยหน่อใหม่ไปขาย มาขโมยของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคือยังไม่ส่างเมาใช่ไหมหรือยังไง เนี่ยยังไม่รู้ว่าเบลอเพราะโดนชกหรือว่าเบลอเพราะฤทธิ์ยาหรือเบลอเพราะฤทธิ์สุรากันแน่
แต่ที่แน่เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหาไปก่อนเลยนะคะเป็นข้อหาเมาสุราทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
แล้วก็ส่งตัวนายน้อยให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวรอดีขึ้นทั้งคู่ก่อน
แล้วมาคุยกันอีกรอบนึงนะ รอรอให้พูดรู้เรื่องตอนนี้ยังพูดไม่รู้เรื่องสักคนนึง
เดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่งจะได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นไงกันแน่